ท่านผู้ชมครับมีอยู่เรื่องหนึ่งขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าเพื่อนคุณแตงโมเนี่ยเพื่อนสนิท
นี่ฮะนี่คุณ ฮิปโป หนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณแตงโมบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
กำลังเคลิ้มจะหลับอยู่ดีมีคลิปคลิปหนึ่ง
ที่คุณแตงโมเคยร้องเพลงส่งให้เพื่อนที่เป็นสาวประเภทสองที่ชื่อเทียร่า
อยู่ดีมันเหมือนกับมันเด้งขึ้นมา คุณเข็มมาสอน ค่ะ
มันอาจจะเป็นพวกสังคมออนไลน์มันเด้งตามเวลาอะไรของมันหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้
อยู่ดีมันเด้งขึ้นมา คุณฮิปโปบอก ฟังแล้วน้ำตาจะไหล
คือไม่ได้ว่ากลัวหรือว่าไม่ได้หลอนอะไรนะฮะคุณฮิปโปบอกว่าฟังแล้วน้ำตาจะไหล
เพราะเพลงที่คุณแตงโมร้องเนี่ยพอร้องจบเนี่ยคุณแตงโมจะพูดกับเพื่อนเอาไว้
เพราะเขาร้องส่งให้เพื่อนท่านลองฟังกันแล้วกันนะฮะ หนึ่งสองสามจะไปในทันใดจะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธออ่าคิดถึงละสิ
นี่ฮะนี่ค่ะเดี๋ยวฟังอีกสักรอบก็แล้วกัน
ค่ะ เพราะคุณฮิปโปบอกว่าโอ้โหนี่ในช่วงครบเจ็ดวันพอดีเลย อยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธออ่าคิดถึงละสิ หนึ่งสองสามจะไป

แล้วเป็นเพลงที่บอกรักเพื่อนไงคะ
บอกถึงว่าจะไปในทันใดจะไปอยู่ข้างเพื่อน
แล้วทิ้งท้ายเหมือนเราส่งเพลงให้เพื่อนนะ คิดถึงแล้วสิ
แล้วเกิดเหตุกับคุณตังโมคุณฮิโปบอกเมื่อคืนนี้เนี่ย

เชื่อว่าทุกคน คิดถึงคุณ แตงโม ค่ะจะขายให้ ทำไร
เหมือนที่คุณแตงโมพูดเอาไว้ว่าคิดถึงแล้วสิคุณแตงโม

คนที่คิดถึงคุณแตงโมมากก็คือ
คุณเบิร์ตนะคะ แฟนนุ่มของคุณแตงโมนะคะ ครับ

ว่าคุณเบิร์ตเนี่ยได้โพสต์ภาพแห่ง
ทรงจำเอาไว้ในสื่อโซเชียลมีเดียของคุณเบิร์ตเองอะนะคะคือนับตั้งแต่เกิดเรื่องอะค่ะ
เราไปไล่ดูเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็คือจะเป็นวันที่พบร่างคุณแตงโมในแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะใช่ครับ
คุณเบิร์ตก็โพสต์ภาพคุณแตงโมเป็นภาพตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันนั่งระบายสีกัน
แล้วก็เขียนบรรยายเอาไว้ว่าที่เธอเคยบอกว่าเวลาถ่ายรูปให้แท็กเธอด้วย
เขาไม่ค่อยแท็กเพราะรู้สึกเกรงใจแต่ต่อไปนี้
เบิร์ตจะแท็กหาโมบ่อยนะที่รัก
มาเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
คุณเบิร์ตโพสต์คลิปวิดีโอ
ที่ทั้งคู่ไปเล่นเหมือนตู้หยอดเหรียญกันนะคะ
ในคลิปจะเห็นว่าคุณแตงโมสนุกสนานกับการเล่นตู้หยอดเหรียญมาก

นี่นะคะแล้วก็เป็นอีโมติคอนรูปแตงโมคลิปนี้

ครับ คุณตังโมมีความสุข

เลย
หนึ่ง แพลวสองหนึ่ง

โอ้โห
เป็นภาพแห่งความสุขจริงนะคะ
วันเดียวกันช่วงค่ำคุณเบิร์ตได้โพสต์อีกหนึ่งภาพ
เป็นภาพคุณแตงโมกำลังเดินลงบันได

ภาพนี้คุณเบิร์ตเขียนแคปชั่นว่า

วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์คุณเบิร์ตโพสต์ภาพคุณแตงโม
ตอนที่กำลังรอขึ้นเครื่องบินเป็นภาพเก่านะคะที่ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกัน
ภายใต้หน้ากากอนามัยสีดำคุณแตงโมยิ้มค่ะคุณเบิร์ตเขียนบรรยายเอาไว้ว่าไปเที่ยวกันที่รัก
มาวันอังคารที่หนึ่งมีนาคมคุณเบิร์ตได้โพสต์ภาพคู่กับคุณแตงโม
ทั้งคู่ใส่เสื้อและกางเกงสีขาวภาพนี้นะคะคุณแตงโมมีรอยยิ้มใต้หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ
คำบรรยายของภาพนี้ที่คุณเบิร์ตเขียนเอาไว้ก็คือมีเพียงแค่รูปลูกโป่งและหัวใจสีแดงอะค่ะคือคำบรรยายภาพ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณเบิร์ตโพสต์ภาพเซลฟี่กับคุณแตงโม คุณแตงโมก็ยิ้มอ่อนๆแบบนี้ซบไหล่ของคุณเบิร์ต
คำอธิบายของภาพนี้ก็มีเพียงแค่อีโมติคอนรูปผู้หญิงกับผู้ชาย และแท็กคุณแตงโมด้วยนะคะ แท็กชื่อคุณแตงโมไป
ตามสัญญาที่ให้ไว้ บอกว่าต่อไปนี้จะแท็กคุณแตงโมทุกครั้งค่ะ
เช้านี้คุณเบิร์ตโพสต์ภาพคู่กับคุณแตงโมอีกครั้งแต่เป็นภาพขาวดำภาพนี้
ภาพแห่งความทรงจำที่ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันคุณแตงโมขี่หลังคุณเบิร์ตนะคะแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุข
คุณเบิร์ตส่วนใหญ่จะบรรยายแค่การใช้อีโมติคอนนะคะ อย่างภาพนี้เป็นอีโมติคอนรูปหัวใจสีขาว ครับ
รูปเดียวเป็นแบบอีโมติคอนเดียวเลย ทุกๆภาพที่คุณเบิร์ตโพสต์เอาไว้ มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง
รวมถึงแฟนคลับให้กำลังใจไปเยอะมากนะคะและชื่นชมคุณเบิร์ตว่าทำหน้าที่ของคนรักอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ครับ อายุเพิ่ง สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด เท่านั้นนะฮะ เธอจากไปเร็วเหลือเกิน